ที่ร้อยเอ็ดค่ะผู้หญิงในเมืองร้อยเอ็ดอยู่หอพักอยู่บ้านนะ
เดือดร้อนกันมากเลยจนต้องไปแจ้งความกันแล้วเพราะว่าเธอบอกว่า
ต้องซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อในกางเกงในทุกเดือนเลยครับ
มันหายตลอดเลยค่ะแล้วมันไม่ได้หายทีแค่แบบชิ้นสองชิ้นนะคะ
หายทีห้าชิ้นหกชิ้นแบบเนี้ยค่ะสุดท้ายพอไปแจ้งความปุ๊บ
ตำรวจเขาก็เริ่มไล่สืบแล้วเนาะดูตามพื้นที่ต่าง
ไปดูตามกล้องวงจรปิดต่างสุดท้ายไปเจอนี่ค่ะ
ขโมยชุดชั้นในตามบ้านเรือนตามหอพักต่างๆกลางเมืองร้อยเอ็ดตามกลับไปจนถึงที่บ้านโอ้โหยึดของกลางได้กว่าแปดร้อยชิ้น แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตประสาท ครับ
สภเมืองร้อยเอ็ดนะคะก็ไปจับตัวนายวิคิตผันอากาศอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ไปจับได้ที่ห้องเช่าในพื้นที่ตำบลเหนือเมืองนะคะ
ของกลางเนี่ยกองเบอร์เรอเลยค่ะ
ชุดชั้นในทั้งเสื้อผ้าผู้หญิง

เขาแยกประเภทเลยว่ากองนี้ชุดชั้นในกองนี้เสื้อผ้า
ก็คุมตัวเขาไปสอบปากคำที่โรงพักเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ที่เขาอาศัยอยู่ตามหอพักและห้องเช่าในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ด
บอกว่าชุดชั้นในที่ตากเอาไว้หลังห้องเนี่ยหายไปเพียบเลย
ต้องซื้อใหม่ทุกเดือนเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเถอะ

จนกระทั่ง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านเหล่าสมบูรณ์ได้ นี่ไง
เนี่ยเป็นจังหวะนายวิคิตคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงดำมาจอดหน้าหอพัก
เดินตรงมาเลยเดินเข้ามาครับแล้วก็คว้าเอาไปเลยค่ะชุดชั้นในเสื้อผ้าที่ตากอยู่บนราวอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้หยิบไป
แค่ชิ้นสองชิ้นกวาดไปหลายตัวเลยค่ะ

เดินเรียบแบบตรงระเบียงห้องเขาเลยอะ

ตำรวจก็เลยไล่ตามจากภาพกล้องวงจรปิดจนมาจับตัวได้ที่ห้องพักเนี่ยแหละค่ะ
ตรวจสอบกองเสื้อผ้ากองผลงานที่เขาก่อเหตุไหมนะคุณผู้ชม
ยกทรงเนี่ยสองร้อยสิบเก้าตัว
กางเกงในสามร้อยห้าสิบแปดตัว
กระโปรงเจ็ดสิบเก้าตัว
กางเกงผู้หญิงเจ็ดสิบเจ็ดตัว
เสื้อผู้หญิงอีกแปดสิบสี่ตัว
รวมทั้งหมดคือแปดร้อยสิบเจ็ดตัวค่ะ
คือแบบเยอะอะเยอะจนตำรวจยังตกใจเหมือนกันว่า

วันนี้เจ้าหน้าที่ก็พาตัวไปทำแผนนะฮะ

ลักษณะพฤติกรรมก็เดินไปตามระเบียงหลังห้อง
ซึ่งถ้าเป็นห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย

เดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ยจะเห็นตอนช่วงที่ไปเนี่ยเห็นไหม

กลางค่ำกลางคืนเขานอนหลับกันหมดเขาก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
หรือต่อให้ยังไม่ได้หลับแต่ว่าอยู่ข้างในห้องดูทีวงทีวี
กำลังพักผ่อนอยู่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนมาแอบมา หยิบไปខ្ញុំឆ្ងាញ់ជាងគេ។
อุตส่าห์ตากไว้ข้างในแบบมีรุ้งมีรั้วแล้วนะ

แต่โชคดีหอพักนี้เขามีกล้องวงจรปิดจับไว้ได้พอดี
ก็เลยเจอตัวจนได้นะคะซึ่งเขายอมรับนะว่าเขาก่อเหตุจริงแน่นอนของกลางเต็มห้องขนาดนั้น
ซึ่งตำรวจก็ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกว่าเขาถูกภรรยาทิ้ง เขาคิดถึงภรรยามาก
ก็เลยตระเวนก่อเหตุแบบนี้เพื่อเอาของมาสะสมแล้วก็สูดดม
เขาบอกว่าเขาทำมาห้าครั้งแล้วค่ะห้าครั้งได้แปดร้อยสิบเจ็ดตัวเลยนะ
มันเกี่ยวอะไร เออต่อเบื้องต้นนะพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะส่วนเรื่องที่ว่ามีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
นี่ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งด้วย อ่า ก็ดีแล้วล่ะฮะ
เพราะว่าอย่างน้อยตัวเขาเองถ้ามีอาการทางจิตประสาทจริงก็จะได้รับการรักษาใช่ไหม
ส่วนคนอื่นก็จะได้ปลอดภัยเกิดหนักข้อมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเหตุใหญ่กว่านี้ นะครับ ใช่ค่ะ